คุณผู้ชมครับการก่อสร้างโครงการรถไฟไทยจีนเส้นทางกรุงเทพนครราชศรีมา

เอกชนภาคธุรกิจก็เริ่มมีความตื่นตัว
แต่ว่าในมุมมองของประชาชนยังรับรู้น้อย
แล้วก็ยังมองไม่เห็นประโยชน์กับโครงการนี้ครับ
ติดตามความคืบหน้ากับคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจรายงานมาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ จากตรงจุดนี้นะคะประชาชนหลายๆคนเนี่ยต่างก็ตื่นเต้นนะคะกับการที่จะมีรถไฟความเร็วสูงมาที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะแต่หลายคนนะคะกลับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องโครงการนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยตระหนักถึงนะคะเนื่องจากว่ารายละเอียดโครงการนั้นยังไม่ค่อยชัดเจนค่ะ ประชาชนจำนวนมากนะคะที่แวะเวียนมาใช้บริการรถโดยสารประจำทางที่สถานีขนส่งนครราชสีมาแห่งนี้เพราะถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่และเป็นประตูสู่หลายจังหวัดในภาคอีสานค่ะแล้วแต่ละวันนะคะก็มีประชาชนมาใช้บริการที่นี่ราว สองหมื่นห้าพัน คนและหลายคนก็พึ่งพาระบบ

พ่อเมืองอย่างนายกเทศมนตรีนครราชศรีมาระบุว่า
ประชาชนในพื้นที่ยินดีที่จะให้เกิดรถไฟความเร็วสูง
แต่ก็ขอความชัดเจนเพิ่มเติมในด้านระบบของการเดินทางเชื่อมต่อต่างๆจาก
นอกจากว่าตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงมาที่โคราชแล้ว feeder หรือระบบนะครับเชื่อมต่อจากรถไฟความเร็วสูงที่จะ ในอนาคตนะครับน่าจะเชื่อมไป
ที่สถานีรถทัวร์รถโดยสารนะครับว่าว่าจะไปตามอำเภอหรือจังหวัดอื่นต่อไปอย่างไร
หรือนะครับการเชื่อมโยงที่จะนำคนออกจากสถานีรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
ไม่ว่าระบบขนส่งนะครับนะครับก็อยากเห็นมุมมองอันนี้เพิ่มเติมครับผม
ขณะที่ขนส่งจังหวัดก็ได้วางแผนรองรับนะคะ
อาจจะกำหนดเที่ยวรถให้สอดคล้อง
และหากว่าทราบเวลาของการเดินรถไฟความเร็วสูงที่ชัดเจน
ก็จะสามารถปรับใช้ได้ค่ะ

ในการปรับเส้นทางรถโดยสารประจำทางหมวดหนึ่งนะครับ
ที่เดินอยู่เนี่ยนะครับให้มีปลายทางเชื่อมต่อ
ระหว่างสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองแห่งที่หนึ่ง
แล้วก็สถานีรถไฟไว้เป็นที่เรียบร้อยครับผม

การเกิดรถไฟความเร็วสูงจะช่วยให้เศรษฐกิจนครราชสีมาเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ
หอการค้าจังหวัดนะคะก็ได้เห็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ว่าเศรษฐกิจของนครราชศรีมานั้นจะเติบโต
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เริ่มเห็นสัญญาณการลงทุนจากหลายฝ่ายแล้วค่ะ

รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารนครราชสีมาแห่งที่สองค่ะ